ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงหนังตะลุงชาวจังหวัดตรังนะคะ
ได้มีการแต่งบทกลอนพร้อมกับเชิดตัวหนังตะลุง
แสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงราชการที่เก้าค่ะ
น้ำพระทัยเปี่ยมล้น พระเมตตา
ทรงอุปถัมภ์ศิลปินตัวติ้นไทย
ทิ้นใดๆจงปลอบปลุก ทุกยอมยา
นายนรงจันทร์พุ่มสมยาหนังอาจารย์นรงตะลุงบัณฑิต
ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงหนังตะลุง
ชาวอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรัง
ขับร้องบทกรรมเพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงราชการที่เก้า
เชิดตัวหนังตะลุงที่เป็นตัวพระเอกประกอบบทกรรม
แสดงท่าทางโศกเศร้าและองค์อาจสลับรับบทกรอนได้อย่างน่าชื่นชม
อยู่ภายในศูนย์อนุรักษ์และส่งเสริมวัฒนธรรมการแสดงพื้นบ้านปักใต้
ที่ตำบลกันตังอำเภอกันตัง
นายนรงบอกว่าหลังจากทราบข่าวว่าในหลวงรัชกาลที่เก้า
เสด็จสวรรคตรู้สึกเศร้าเสียใจ
พระองค์ไม่ใช่เป็นเพียงแค่อัครศิลปินของประเทศไทย
แต่คิดว่าพระองค์เป็นอัครศิลปินของโลก
มีพระปีชาสามารถด้านศิลปะ พระราชนิพนธ์บทเพลงคำกลอนคำสอนสั่ง
โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อคนไทยอีกมากมาย
พร้อมที่จะอนุรักษ์และสารงานด้านศิลปะให้คงอยู่
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
และเพื่อให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้ต่อไปค่ะ